เชื่อว่าลูกหนี้นอกระบบหลายคนตอนนี้กำลังจับตา
เฝ้ารอแนวทางในการแก้ไขปัญหาเรื่องของหนี้นอกระบบอยู่นะครับ
ซึ่งวันนี้ทางคอรมอได้มีการร่วมกันครับ
ประชุมหารือเพื่อที่จะหาแนวทางทางออกของเรื่องนี้ครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เองครับทางด้านของนายกรัฐมนตรีครับ
ได้ร่วมกันแถลงข่าวเพื่อที่จะหาทางออก
แล้วก็มีการชี้แจงรายละเอียดต่างๆกับสื่อมวลชนครับ
ผมพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ธรรมเนียบรัฐบาล

นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับได้เดินทางเข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรี
โดยวาระสำคัญของวันนี้ครับเป็นการหารือ

หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีได้แถลงความชัดเจนของเรื่องนี้ครับ
นายเศรษฐาได้บอกนะครับว่าหนี้นอกระบบตอนนี้
ถือเป็นปัญหาที่กัดกร่อนสังคมไทยมาเป็นเวลานานนะครับ
ซึ่งวันนี้รัฐบาลจะเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้
ทำให้การแก้ไขปัญหานี่นอกระบบกลายเป็นวาระแห่งชาติครับ
เพื่อฟื้นฟูความเป็นอยู่และสร้างความมั่นคงให้กับประเทศไทยครับ
วันนี้รัฐบาลได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายเลยนะครับ
ทั้งฝ่ายของการปกครองและตำรวจ
ที่คอยกำกับดูแลและบังคับใช้กฎหมาย
นายกรัฐมนตรียังกล่าวด้วยนะครับว่าตอนนี้ได้มีการสั่งการ
เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับให้กระทรวงมหาดไทยและตำรวจ
ทำการบ้านซึ่งหนี้นอกระบบจะต้องมีมาตรการที่ต่อเนื่อง
เพื่อไม่ให้ประชาชนกลับเข้าสู่วงจรอีก
เดี๋ยวเราไปรับฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีกันหน่อยครับ
เป็นการค้าธาตุในยุคใหม่
ที่ได้พรากอิสรภาพความฝันไปจากผู้คนในยุคสมัยนี้
ปัญหานี้เรื้อรังและใหญ่เกินกว่าที่จะแก้ปัญหาได้
โดยไม่มีภาครัฐเป็นตัวกลางครับ
ในวันนี้รัฐบาลจึงต้องบูรณาการหลายภาคส่วนที่เข้ามา
ทั้งฝ่ายปกครองตำรวจและกระทรวงการคลัง
เพื่อไม่ให้ประชาชนกลับไปอยู่ในวงจรหนี้นอกระบบอีก

รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ได้มีการกล่าวเชิญชวนประชาชนตอนนี้นะครับ
ที่กำลังประสบกับปัญหาเรื่องของหนี้นอกระบบ
ไม่ว่าจะเป็นการถูกคมขู่คุกคาม

หรือประชาชนที่มีความประสงค์จะปรับเปลี่ยนการแก้ไข
หนี้นอกระบบให้กลายเป็นหนี้ในระบบ
เพื่อที่จะได้มีภาระในการพักผ่อนชำระน้อยลง
โดยสามารถลงทะเบียนลูกหนี้นอกระบบ
ได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมณศาลากลางจังหวัดทุกแห่งครับ
เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของกรุงเทพมหานคร
สามารถที่จะลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตทุกแห่ง
จะรวบรวมข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน
นำไปสู่การบูรณาการการทำงานของทุกภาคส่วน
ในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้แก่ประชาชนคุณผู้ชมครับ
สำหรับในส่วนของลูกหนี้ในระบบครับ
วันที่ สิบสอง ธันวาคมที่จะถึงนี้ครับ
ทางรัฐบาลก็จะมีการแถลงข่าวชี้แจงรายละเอียดต่างๆเช่นเดียวกันนะครับ
ซึ่งวันที่สิบสองธันวาคมที่จะถึงนี้

ตั้งแต่ปัญหาการแก้ไขปัญหาของลูกหนี้นอกระบบ

ซึ่งจะมีการแถลงข่าวอย่างชัดเจนให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ

ครับ ครับขอบคุณนะฮะ
ได้เห็นถ้อยแถลงของนายกรัฐมนตรีแล้ว

คือนายกบอกแบบนี้รัฐบาลประเมินว่ามีปัญหาหนี้นอกระบบ
ถึง ห้าหมื่น ล้านบาทที่ประชาชนเป็นหนี้
เป็นปัญหาที่โอ้โหใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไม่หมดนะครับ

วังวนอยู่แบบนี้เป็นความทุกข์ทรมานของประชาชน
ภาครัฐจะต้องมาทำหน้าที่อะไรรู้ไหมฮะ
ไกลเกลี่ยจัดทำสัญญาอย่างถูกต้องและเป็นธรรม

คุณผู้ชมฮะคือผมตีความตรงนี้นะ
ว่ารัฐไม่ได้เอาเงินมาโปะเพื่อให้เอาเงินไปใช้หนี้
แต่ภาครัฐจะมีหน้าที่ไกลเกลี่ย
เมื่อกี้ทั้งมีมหาทัยด้วยใช่ไหมแล้วตำรวจ

ไกลเกลี่ยปรับโครงสร้างหนี้ให้ประชาชน
ได้ชดใช้หนี้อย่างมีศักดิ์ศรี

แล้วก็เข้าสู่ระบบซะอะไรประมาณนี้นะ

ขั้นตอนวิธีการหลายคนสนใจมาก
ว่ารัฐจะเข้ามาไกลเกลี่ยปรับระบบยังไง
จะไปบอกกับเจ้าหนี้นอกระบบเขายังไง
ถึงจะปรับเงินกู้หรือว่าเป็นหนี้
ให้มาสู่ระบบหรือว่ามีการไกล่เกลี่ย
ที่ คนใช้จะได้ใช้อย่างมีศักดิ์ศรีมันคืออะไร

คืออยากรู้จริงแหละว่าขั้นตอนกระบวนการเนี่ย

ใช่นะฮะสิบสองธันวาคมนี้เดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดกันอีกครั้งเนาะ
อยากรู้จริงฮะใครไม่เป็นหนี้บ้าง

ทำให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างเข้มแข็งและอดทน
บอกว่าการเป็นหนี้ทำให้เรามีแรงผลักดันในการ